คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูที่ร้อยเอ็ดหน่อยค่ะ
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยไปเจอศพเป็นศพผู้ชาย
ยังไม่รู้ว่าเขาคือใครเสียชีวิตในบ้านพักร้าง
ทีนี้ญาติก็เลยมั่นใจว่าเป็นตำรวจที่หายตัวออกไปจากบ้าน
เมื่อวันที่ห้าเมษาช่วงต้นเดือน
ทีนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าคิดว่านี่คือการฆาตกรรมนะคะ
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานตำรวจสภอาจสามารถ
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
อยู่ที่บ้านพักเป็นบ้านพักร้างค่ะ
ริมถนนรณชัยชาญยุทธที่ตำบลอาจสามารถ

ร้อยเอ็ด แล้วดูสิคะคุณผู้ชม บ้านนี้เป็นบ้านพักคนงาน
จริงมันเป็นบ้านร้างเขาไม่ได้มีไฟไม่ได้มีน้ำ

ตอนเข้าไปในบ้านนะเจอศพผู้ชายคนนึง

ขึ้นอืดแล้วแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
ลักษณะคือนั่งหลังพิงผนังห้อง
ขาข้างขวาของศพเนี่ยนะคะเจออาวุธปืนด้วยหนึ่งกระบอก
ทีนี้ทั้งพนักงานสอบสวนทั้งแพทย์ทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

เพราะว่าเขาต้องเก็บหลักฐานต่าง

เป็นปืนที่ตกอยู่ข้างศพที่เจอ
เขาก็ต้องเก็บหลักฐานรวมถึงสอบพยานคนที่เห็นเหตุการณ์
อาจจะเห็นหลังจากนั้นแล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่
ซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยเมืองอาจสามารถก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิต
เคลื่อนย้ายแล้วก็นำส่งที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร
ก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเกิดย้อนไป
ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทอ่อนศรีศรีดามาศ
สารวัตรสอบสวนสพอาจสามารถเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีคนหาย
คนหายคนนั้นเนี่ยเป็นตำรวจด้วยนะคะ
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกธนาตุลเพชรชรัตน์
เป็นรองสารวัตรปราบปรามสพบ้านดู่อายุห้าสิบแปดปี

ซึ่งร้อยตำรวจเอกธนาดุลเนี่ยนะคะพักอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม
หมู่สิบห้าที่ตำบลอาจสามารถ
ญาติญาติของร้อยตำรวจเอกธนาดุลเนี่ยบอกว่า
ร้อยตำรวจเอกธนาดุลหายตัวออกจากบ้านไป
ตั้งแต่เช้าของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
ปกติแล้วเนี่ยร้อยตำรวจเอกธนาดุลก็จะมาออกกำลังกาย
สวนสาธารณะหนองหูลิงในเขตเทศบาลตำบลอาจสามารถ
แต่วันนั้นน่ะเช้าวันที่ห้าเมษายนมาออกกำลังกายปั๊บ
หายไปเลยติดต่อไม่ได้
ญาติเขาก็รอพยายามติดต่อค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นก็ยังติดต่อไม่ได้
ทีนี้ญาติก็เลยไม่สบายใจไปเข้าแจ้งความนะคะ

ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าจะเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่า
ศพชายปริศนาที่พบในบ้านพักคนงานร้าง
กับร้อยตำรวจเอกธนาดุลว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ผู้ตายที่เป็นชายปริศนา

แต่ทางญาติของร้อยตำรวจเอกธนาดุล
คาดว่าน่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกธนาดุลแน่
เนื่องจากการแต่งกายของผู้ตายในลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
ใส่เสื้อกล้ามใส่กางเกงขาสั้น
เหมือนกับจะออกจากบ้านมาเพื่อออกกำลังกายแล้วก็หายตัวไป
ซึ่งถ้าเกิดว่าผลการชนะสูตรออกมา
ปรากฏว่าเป็นร้อยตำรวจเอกธนาดุลจริงเนี่ยนะ
ญาติบอกว่าน่าจะเป็นการนำมาฆาตกรรม
ทีนี้ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดหน่อย
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะรวมถึงพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็จะตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลการชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ต่อไป
แล้วก็จากการสอบถามเจ้าของบ้านพักค่ะ
เจ้าของบ้านที่เป็นบ้านคนงานร้างเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้รู้แค่ว่ามีคนหายออกจากบ้านเป็นตำรวจ

จนเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานค่ะวันที่สิบสี่
เจ้าของบ้านพักเนี่ยนะเขาได้กลิ่น
เป็นกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งออกมาจากบ้านพักร้างตรงนี้
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
แล้วก็พบศพชายปริศนาจริงนะคะ